เอ้า ไปดูเรื่องนี้เดี๋ยวพาไปร้านกาแฟร้านหนึ่ง ไปกันต่อค่ะ
เป็นไอเดียของคุณครูนี่แหละเขาเปิดร้านนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เด็กนักเรียนมีสมาธิที่มันยั่งยืนยาวนาน
ธินานหน่อยมีสมาธิดีหน่อย
พานักเรียนมาสอนที่นี่ด้วย แล้วเปิดไปเปิดมาเอากลายเป็นว่าร้านนี้เป็นร้านกาแฟชื่อดังอยู่ที่จังหวัดระยอง ค่ะ
นี่ครับพาไปเลยครับคุณผู้ชมครับที่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
ไปเจอกับจุดนี้ร้านนี้โอ้โหเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ
แล้วก็จิบกาแฟหอมที่ร้านกาแฟบ้านสินจังหวัดระยองนี่แหละครับ
ร้านนี้ไม่ธรรมดา สร้างอยู่บนต้นไม้แบบนี้ ยังไง
บรรยากาศภายในร้านตกแต่งอย่างร่มรื่นครับเต็มไปด้วยต้นไม้นานาชนิดนะฮะ
แล้วนอกจากนี้ยังมีนี่ด้วยภาพวาดสามมิติครับ ไปเซลฟงเซลฟี่ถ่ายรูปกันได้นะครับ
ไปถามไอเดียของเจ้าของร้านก็คือนายมาโนธพรหมจันทร์อาจารย์วิชาทัศนศิลป์โรงเรียนอัสสัมชัญระยอง
ก็เล่าว่าตนเองเป็นครูสอนวิชาศิลปะมาสิบเก้าปีแล้ว
สิ่งที่พบเจอที่สุดคือเด็กไม่มีสมาธิในการเรียนเนื่องจากไม่มีบรรยากาศที่เหมาะสม
คิดง่ายนะเรียนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม
ทุกวันเบื่อไหมก็มีเบื่อบ้างเหมือนกัน
เด็กก็ไม่ชอบอยู่ในห้องเรียนไม่ชอบอยู่กับที่นะ
เด็กก็แบบนี้แหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เขาเลยมีไอเดีย
อยากให้เด็กได้เรียนแล้วก็สัมผัสธรรมชาติแบบนี้ไปเลย

ก็เลยสร้างบ้านต้นไม้เป็นร้านกาแฟสดขึ้นมาแบบนี้
แล้วก็พานักโรงเรียนมาเรียนที่นี่ด้วยในบางครั้งบางโอกาส
ก็ทำให้นักเรียนเขามีไอเดียแล้วก็มีสมาธิมากยิ่ง

ใช่แล้วอยู่กับธรรมชาติจริงเลยไง ค่ะ

แล้วสุดท้ายไปมาทำร้านนี้ประสบความสำเร็จนะ
เพราะว่ามีลูกค้าเนี่ยนะครับมาซื้อกาแฟแล้วก็มานั่งจิบกาแฟ
พักผ่อนหย่อนใจที่นี่กันเยอะเลย
เห็นภาพอย่างนี้แล้วทำไมไม่ไปถ่ายรูปสิครับนี่
ฉันจะบินบินไปไกลแสนไกลไม่หวั่น
ส่วนนี้ก็อยากโดดน้ำตกเหลือเกิน
คือเป็นภาพสามมิติค่ะเหมือนจริงมาก
อย่างที่บอกนะครับถือว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
ใครที่อยากไป ดื่มดำกับธรรมชาติแล้วก็งานศิลป์แบบนี้
จิบกาแฟอร่อยก็ไปกันได้นะครับ
ร้านนี้อยู่ที่จังหวัดระยอง
ขอบคุณน้องใบตองครับ
ร้านนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นนักเรียนก็ไปได้ใช่ไหมคะคุณค่ะ
ไปเสพศิลป์ไปดื่มดำบรรยากาศดีดื่มกาแฟอร่อยด้วย

เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดนักเรียนไปเนี่ย
เขาก็จะได้ไปเปิดประสบการณ์เปิดไอเดียสั่งสมาธิปลูกจินตนาการอะไรหลายอย่างด้วย
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่เราก็ไปพักผ่อนไปผ่อนคลายความตึงเครียดอะไรลงก็ได้
เพราะว่าธรรมชาติอยู่กับตัวเรามันทำให้เรามีสมาธิแล้วก็ผ่อนคลายมาก
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ยิ่งได้กินอะไรอร่อยสดชื่นสดชื่นมันก็ดี